สยองที่จังหวัดนนทบุรีกันก่อน

ใช้อาวุธปืนรัวยิงนักศึกษาสาววัยเพียง

เป็นการฆ่าจากปมหึงหวงครับ

ครับ ไม่เป็นไรผู้ปกครองผู้ปกครองครับ
ไปเชิญนะ ใจเย็น คุณโชคเลย
เข้าใจผมเข้าใจใจใจเย็น เข้าใจเข้าใจ

แตงโมคือดันัยพรวัยยี่สิบสองปี
คนโดนถีบเนี่ยกิติภูมิ

จิตติภูมิลุงอายุหกสิบสี่ปี
เป็นเสียเจ้าของร้านทุเรียนทอดเจ้าดังย่านบางใหญ่

เพราะว่ากิติภูมิยิงลูกสาวคุณพ่อ

ตายคาเบาะตายคารถตายคาปั๊มน้ำมัน

กิติภูมิใช้อาวุธปืนเป็นเป็น
บีบีกันดัดแปลงฮะใช้กระสุนขนาด
จุดสามแปดจุดสามแปดก็

ใช้อาวุธปืนยิงน้องแตงโมตายค่ะ

ใกล้กับแยกท่าอิดเราไม่รู้จักไม่เป็นไร

บีบีกันเหรอใช่ตัวโครง
มันเป็นพลาสติกนะฮะแต่ตัวข้างในเนี่ย

สามารถรองรับกระสุนจริงได้ฮะ
จึงก่อเหตุอุกชะกันครั้งนี้ได้ย้อนไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ขับเข้ามาในปั๊มขับเข้ามาที่ปั๊มก็จอดจอดอยู่แถวหน้าจุดที่เป็นการป่ายาง
จอดจอดแล้วก็ลงจากรถลงจากรถเข้าปั๊มเข้าห้องน้ำเดินจากห้องน้ำกลับมาที่รถ
จากที่รถภาพอาจจะเห็นไม่ชัดแล้วพอจากที่รถเดินไปที่ท้ายกระโปรงรถของตัวเอง
ไปทำไมหยิบปืน เดินจะออกจากรถตัวเองเนี่ยไปหยิบปืน
แล้วจากนั้นมาใช้อาวุธปืนรัวยิงน้องแตงโมอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต
กิติภูมิบอกปมที่จำเป็นจะต้องสังหารเพราะความหึงหวงไปห่วงน้องเขาทำไม
คบกับน้องเขาเดี๋ยวลุงหกสิบสี่นะใช่ความรักไม่มีพรมแดนไม่มีไม่มีอายุ
ห่างกันสี่สิบสองปี สี่สิบกว่าปี กิติภูมิบอกหึงหวงน้องแตงโม
เพราะคบกับน้องแตงโมมาหลายเดือนแล้วมารู้สึกตะหิดตะหิดว่าแตงโมจะมีผู้ชายคนอื่น
ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้กิจภูมิรู้สึกได้เลยว่า
งานนี้ต้องมีคนอื่นมาแทรกแซงแน่ๆ

คราวนี้หนักกว่าเดิมฮะแตงโมขอเลิก
พอแตงโมขอเลิกเอาไม่เป็นไรแตงโมขอเลิกเหรอ

เดินจากในรถไปที่ท้ายรถไปหยิบอาวุธปืน
ออกมายิงน้องแตงโมจนกระทั่งเสียชีวิต

กิติภูมิบอกเออแวบหนึ่งอยากจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
แต่ใจไม่ถึงรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะฮะ

ใช้คำว่าโคตรเลยช็อกอะช็อกมากครับ
กับเหตุการณ์ที่จะต้องเสียลูกสาว
วัยเพียงยี่สิบสองปีจากไปก่อนวัยอันควร

คุณแม่โอ้ยคุณแม่ทำใจไม่ได้หรอก
ลงกับพื้นหัวใจแหลกสลายคาพื้นที่ตรงนี้เลยฮะ
ลูกสาวเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศปีเดียว
ไปเรียนวิศวะมาแล้วก็มาเรียนต่อวิศวะ
ตอนนี้อยู่ปีสี่กำลังจะจบอยู่แล้วฮะ

กลับมาเจอคนแก่ติติภูมิ
ใช้อาวุธปืนยิงลูกสาวพรากลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่

งงและตกใจว่าคนยิงเป็นคนแก่

เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของความรัก

ส่วนน้องของกิติภูมิน้องสาวกิติภูมิ
ก็เคยเตือนพี่ชายแล้วว่าเรื่องผู้หญิงเนี่ยเผาลงบ้าง
ไม่อยากจะให้ทุ่มอะไรกันมากมายขนาดนั้น
แต่เตือนไปก็ไม่ค่อยจะมีสัญญาณตอบรับฮะ

ก็พยายามจะสอบถามพี่ชายก็คือกิจภูมิแล้ว

ยังไม่ยอมให้ข้อมูลใดกับทางครอบครัวของนายกิติภูมิเอง
เช่นเดียวกันกับเพื่อนชายคนสนิทเรียกว่าแฟนได้ไหม
แฟนของน้องแตงโมบอกเขาเพิ่งคบกับน้องแตงโมมา

เลี้ยงดูอยู่ไม่เคยมีคำพูดเรื่องนี้แต่อย่างใดนะฮะ

หึงหวงน้องวัยยี่สิบสองเท่านั้น
น้องยี่สิบสองอนาคตยังไกลนะใช่ฮะ
แต่สุดท้ายมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะคุณอายุหกสิบสี่แล้วนะ